สมัยนี้เกิดเป็นหญิงอย่าเหนียมอาย

กงกรอนมาแบบนี้ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมค่ะ
เรากำลังจะพูดถึงดาราสาว

คุณผู้ชมมีดาราสาวหลายคนเลยนะคะที่ดูแววแล้วว่าอนาคตเนี่ยช้างเท้าหน้าไม่เกินจริง
เพราะบางมุมพวกเธอเนี่ยดูห้าวหารประหนึ่งผู้ชายกันเลยทีเดียวค่ะ
ไลฟ์สไตล์เนี่ยชอบพูดครับในเพลงเขายังมีครับเลย
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ
เนี่ยแต่ที่ตอกย้ำความแมนเกินแฟนหนุ่มแบบชัดเจนที่สุด
เห็นจะเป็นคลิปล่าสุดในรายการคนดีที่ไหน
อันนี้ฉันเอ็นดูมากจริง ฉันก็เอ็นดูทั้งสองคนเลย
ถ้าเป็นเราก็คือตัวดีดแล้วเขาเอาหนอนตัวเป็นนะคุณผู้ชม

โบกับอเล็กบอกไว้ก่อนว่าคนที่กลัวหนอนเนี่ยจริงคือสาวโบนะ
แต่อยากให้ดูสีหน้าของอเล็กให้ดี
แล้วดูอาการของสาวโบแล้วคุณจะได้คำตอบว่าใครแมนกว่ากัน

เปล่า ไหวเปล่าไหวเปล่า กูเนี่ยไหวเปล่า

หันหน้ามาแบบนี้บอกไหวหรือเปล่า
อเล็กจะไปถามเขาว่าไหวไหม
หน้าตัวเองไปตั้งแต่หนอนตัวแรกลงมือแล้วลูกจ๋า

เจอหน้าแฟนตัวเองแล้วแบบเอออะไม่กลัวก็ได้

คุณผู้ชมแล้วคลิปล่าสุดในสตอรี่นะคะดูสิ

แฟนน่ะยังไงนะเป็น feel เหมือนแบบว่าแปลงร่าง

ไปนิดนึงตำนานบุกจับโจรขโมยกระเป๋าแบรนดเนมเธอเธอจำได้ไหม

การันตีความแมนของสาวคนนี้ได้ดีมากเวอร์
จนโจรเนี่ยติด กับทำภารกิจสำเร็จแล้วก็ล่าสุดคุณขา
ฉันเห็นแววมาแล้วกับการอวดวีรกรรมแฟนนุ่มออกสืบ
หนุ่มนิกแฟนเขานี่ใช้ถ่ายรูปในงานแต่งหน่อยผลที่ได้แหม
ผลออกมา ตัวไม่ถูกตรงไหน
ครึ่งล่างล่างคอลงมา ตามที่อ่านเลย

เป็นไงล่ะแฟนมึงถ่าย เป็นไงล่ะเออ

น่าจะมีการปรับการสอนถ่ายรูปหลังบ้านกันยกใหญ่นะคะ

แก้มบุ๋มปรียาดากับหนุ่มพีชค่ะ

ความแมนความกล้าของแก้มบุ๋มเนี่ยคือปังไม่ไหวค่ะ
โดยเฉพาะช็อตเด็ดคนดังค่ะช็อตที่สั่งให้หวานใจลูบหัวต่อหน้าสื่อมวลชนค่ะ
เขาอยากให้เกินซีนนี้นี่กลายเป็นไวรัลไปซะเลยนะคะ
เห็นไหมคะ หญิงสมัยนี้ค่ะ สู้ค่ะสาว ไม่บ่ต้องเนียมอายเด้อจ้า
คุยกันแมนโลดค่ะผู้ชายเขาเข้าใจ
ผมหน่อยค่ะ โอ้
หนุ่มพีชนะคะมายืนสัมภาษณ์คู่แก้มบุ๋ม
แล้วเขาก็บอกว่าพยายามจะพูดให้ทันแก้มบุ๋มอยู่
แล้วสุดท้ายเนี่ยทั้งฟุตสัมภาษณ์ประมาณ สี่สิบ กว่านาที
แก้มบุ๋มพูดไปแล้วประมาณสิบนาที
แล้วมันมีช็อตที่แบบฝ่ายชายบางทีฟังผู้หญิงจนเคลิ้ม
เออเออเราเผลออะไรอย่างเงี้ยเออเป็นอย่างนั้นไป

ใครจะเป็นช้างเท้าหน้าก็ได้บางทีก็ผลัดกันก็ได้
เราอาจจะนำได้บางเรื่องเขาอาจจะนำได้บางเรื่องก็ได้เหมือนกัน

อันนี้ไม่ใช่ช้างเท้าหน้าแล้วก็ไม่ใช่ช้างเท้าหลัง

ควบคุมการผลิตทุกอย่าง
อยากได้อะไรก็บอกไปตรงไง